คุณผู้ชมชาวนครสวรรค์ระวังเลย
หรือว่าใครต้องผ่านไปตรงแยกภัยสาลี

พ่วงเขียวเจอกับพ่วงขาวฮะ
กลางลำมันเป็นอย่างนี้เองคุณผู้ชม
มาแล้วฟ้าป้างเข้าไปตรง

ชะลอหน่อยเว้ยอย่างนี้หรอเออ เออ

แต่ไม่ได้เหยียบเบรกกันเลยฮะ นี่แหละ อ่า

แยกใดตานจังหวัดนครสวรรค์ครับ

อายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วก็คนนั่งมาด้วยคือ
พี่อรณีอายุยี่สิบเก้าปีเจ็บทั้งคู่
ส่วนฝั่งพ่วงเขียวมีนายเกรียงไกรเกรียงไกร

พ่วงเขียวเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่มใส่ก็ต้องเร่งนำตัว
ออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลภัยสาลีไป

สาเหตุคาดว่าทั้งสองคันอาจจะสับสนเรื่องช่องทางครับ

ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเขามีการก่อสร้างอยู่เห็นไหม
ครับ เขามีก่อสร้างกันอยู่แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วรอบนี้รถใหญ่ทั้งคู่เลยฮะ